วัยรุ่นสองคนนี้ยังสั่งสมบาปหนาอีกค่ะ
ไปเที่ยวตระเวนงัดตู้บริจาคของวัดดังกลางเมืองโคราชนะคะ

คุณดูคุณดูพฤติกรรม
โทษนะทำตัวเหมือนเป็นวิญญาณอะ
เออ สัมภเวษีมาขอส่วนบุญอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่คือที่สารามหามงคล แปดสิบสาม พรรษาอยู่ที่วัดคลองส่งน้ำในตำบลปรุใหญ่

วัยรุ่นสองคนนี้งัดแงะกันอยู่ห้านาที
งัดตู้ไปทั้งหมดห้าตู้ค่ะ
ได้เงินไปไม่น้อยกว่าห้าพันบาทนะคุณ
พระอธิการนัทธวุฒิสิริปัญโยเจ้าอาวาสวัดคลองส่งน้ำบอกว่า
ที่สาราเนี่ยเขาจะไม่มีรั้วกั้นเอาไว้
แต่จะมีตู้บริจาคอยู่เยอะมาก
พุทธศาสนิกชนเนี่ยเขานำมาถวายที่วัด

เพื่อเอาเงินไปสมทบทุนสร้างสาราการประเรียนหลังใหม่
แล้วก็ใช้เป็นค่าน้ำค่าไฟ
อีกแค่สองวันนะคะจะเปิดตู้บริจาคอยู่แล้วนะ
ในนั้นเนี่ยคำนวณเงินคร่าวแล้ว
ห้าตู้น่าจะได้ไป ห้าพัน กว่าบาทเลยค่ะ

เห็นวัยรุ่นสองคนนี้มาทำทีนั่งเล่นอยู่ที่ลานวัดตั้งแต่เย็นแล้ว
พระลูกวัดอะดูทรงแล้วเนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่นะ
พระลูกวัดก็บอกว่าเออให้ออกไป
มันมันเย็นแล้วหมดเวลาแล้วให้กลับบ้านกลับช่องอะไรแบบนี้
ไม่ยอมไปจนกระทั่งกลางดึกเนี่ยค่ะมาเลย
งัดตู้ทีละตู้สองตู้เอาเงินหนีไปอย่างใจเย็น
พระท่านขอฝากถึงวัยรุ่นสองคนนี้นะคะว่า
การขโมยเงินบริจาคเนี่ยมันเป็นบาปหนัก
ถ้าไม่มีเงินจริงมานี่มาคุยกับเจ้าอาวาส

แล้วตอนนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวให้กรรมการวัดไปแจ้งความด้วย
จะเอาตัวสองคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้